ที่จังหวัดภูเก็ตมันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมเมื่อมีคนร้ายเข้าก่อเหตุ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะในพื้นที่สภ.เมืองจังหวัดภูเก็ต
ได้มีการตรวจสอบบริเวณหน้าห้างโกลเซอรี่นะคะบริเวณถนนอ๋องซิม
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็พบร่างผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่
นี่คือร่างของนายเจริญแป้นเงินนะคะ
ซึ่งก็อยู่บริเวณใกล้กับรถของเขาเองเป็นผู้บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ขอไข่งองูเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามภูเก็ตสภาพเนี่ยคือถูกแทงด้วยอาวุธมีด
ที่บริเวณท้องอะค่ะด้านซ้ายสามแผลแล้วก็ฝั่งขวาอีกแผลหนึ่ง
เจ้าที่ตำรวจก็ต้องมีการควบคุมตัวมีการแจ้งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุที่เป็นคนก่อเหตุชิงทรัพย์เนี่ยนะคะเป็นชายยังไม่ทราบลักษณะรูปพรรณสันฐาน
แต่ว่าเบื้องต้นมีพลเมืองดีแจ้งว่าเขาหลบหนีไปทางบริเวณด้านหลังห้างโกรเซอรี่
โดยมีกางเกงแล้วก็เสื้อของนายเจริญเนี่ยไปซุกซ่อนอยู่ภายในร้านขายอุปกรณ์ของเล่นที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะคะ
เจ้าที่ตำรวจจึงได้มีการแจ้งพอถอเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมด้วย
นอกจากนี้ค่ะใกล้กันกับรถยนต์ของผู้เสียชีวิต
ยังเจอคราบเลือดแล้วก็เศษเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญบาทเหรียญห้าบาทสิบบาท
ตกอยู่เกลื่อนกองเลือดเลยอะค่ะ
พร้อมกับมีมีดปลายแหลมซึ่งเป็นอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
อาวุธมีดเนี่ยยังอยู่ในสภาพงอแล้วก็ตกอยู่ใกล้กับกองเลือดของผู้เสียชีวิต
จากการตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงมีเสื้อแจ็คเก็ตสีดำของผู้ตาย
ตกอยู่ใกล้กับกระเป๋าที่บริเวณข้างห้างอะนะคะ
แล้วที่ ตำรวจเองเขาก็ได้มีการตรวจสอบอื่นๆเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเส้นทางที่มีการหลบหนีไปนะคะที่ที่พลเมืองดีแจ้งเอาไว้
ก็มีพบกระเป๋าพบเงินสดเป็นธนบัตรแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบบาท หนึ่งร้อย

หลังจากนี้ตำรวจก็คงจะมีการเร่งไล่เลียงกล้องวงจรปิด
รวบรวมพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อที่จะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป